ส่วนนายกหำนายกหำดอม

นักร้องนักร้องนะครับนักร้องหมอลำชื่อดัง
ตอนนี้มีตำแหน่งเป็นนายกหำหำคือชื่อเล่นของพี่เขา
ตอนนี้ร้องเพลงนะซับน้ำตาคนอุบลฮะ
จักมาแต่ใส ไหลมาโหมกันจนล้น ท่วมอีกแล้วหนอเมืองอุบล
ข่าวดังจนจนเกิดอุทกภัย ฝนตกจากฟ้า พอปานว่าบ่มีหม่องไป
ท่วมนาท่วมบ้านท่วมฮอดหัวใจ จนได้นั่งไห้นอผู้ลางคน
คุณผู้ชมครับดอมครับนี่คือนายกหำนะฮะหรือพี่หำชื่อเล่นแกนะ
เฉลิมพลมาราคำปัจจุบันท่านมีตำแหน่งเป็นนายกอบตท่าลาศ

พื้นที่ท่านน่าเห็นใจจริงเป็นพื้นที่รับผิดชอบของนายกหำฮะ
หนึ่งในพื้นที่อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำมูลเลย
ท่วมสูงครับดูจากในคลิปเนี่ยฮะ
คือนายกหำท่านนั่งเรือร้องเพลงอยู่นะ
เพลงซับน้ำตาคนอุบลไม่ได้แต่งใหม่ขึ้นมาในงานนี้
แต่จริงแล้วร้องเอาไว้ตั้งแต่น้ำท่วมคราวก่อนนี่
นี่ นะฮะ นะครับ อ๋อนี่ เลย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่น้ำท่วมใหญ่เหมือนกัน
ซึ่งขณะนั้นพี่หำยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เลย
ผู้ใหญ่บ้านเฉลิมพลมาราคำอยู่เลยฮะหมู่สิบเอ็ด
ตะบนท่าลาศผ่านมาสามปี
น้ำก็ท่วมอุบลราชธานีอีกครั้งนะครับ

เปิดเพลงยาวๆให้ชาวอุบลราชธานีฟังสักนิดนะ น้ำท่วมบ้านไผ่ ไหลมาสารคามร้อยเอ็ด เข้ายโสธรเสร็จ เพราะฟังข่าวบ่ทันดน
ให้ได้พอชื่นใจนะให้ได้พอชื่นใจ